ที่กู้ภัยวุ่นวายเลยทีเดียว
เพราะว่าไปเจอกับเจ้างูตัวหนึ่ง
มันไปอยู่ในห้องเครื่องของรถคันนี้

โอ้โหดูดิ งานใหญ่อีกแล้ว
งัดขึ้นมาคุณผู้ชมคิดดูนะ
ถ้าเรารู้ว่ามีงูอยู่ในห้องเครื่อง
คุณจะกล้างัดเอากระโปรงรถกระโปรงหน้ารถขึ้นมาแบบนี้ไหม โอ้แล้วดูเอาดิอันไหนงูอันไหนสาย ไม่ไม่ดิฉันปิดปิดปิดไว้เลย
ผ่านอันไหนอะไร ไม่กล้าจับงงไปหมดที่นี่คือบ้านเลข
ที่ สี่ศูนย์สี่ทับหนึ่งหมู่ห้าตำบลคลองแม่ลายอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ต้องปฏิบัติการนี้อย่างระมัดระวังแล้วดูจับออกมาแล้ว ไม่ใช่สายพานนะ ว้าย มั่นใจเหรอว่างูสักอย่างหนึ่งของห้องเครื่องรถยนต์
ใช่ฮะนี่คืองูฮะ ตัวดำเลยนะ
ดำครับดำสนิท

หวัดเสียวนะ ปกติเจอแต่งูเหลือมเนี่ยนะ
ใช่ครับนี่ฮะงูจงอางที่กำแพงเพชรฮะ
คุณผู้ชมมันออกมาขู่ฟ่ออย่างนี้
กู้ภัยใช้เวลาอยู่ประมาณสักยี่สิบนาทีกว่าจะสยบมันลงไปได้
กว่าจะจับมันนี่กดมันลงไปแบบนี้วัดความยาว
ถ้าเอาแบบเป๊ะสามเมตรสามสิบสี่เซนติเมตร
ถ้าเป็นงูจงอางก็ถือว่าใหญ่อะสามเมตร
สี่เซนคุณย้ำทำไมทวงทำไม
มันได้ยินอะไรไม่ถนัดเผื่อคุณผู้ชม
เออเอา มันดำเมี่ยมเลยคุณดูดิดูผิวมันดิ มันดำบำเมื่อมอะ เอาจากนั้นจับใส่ถุงปุ๋ย สีมันดำ
ขนลุก จับใส่ถุงปุ๋ยนะแล้วเตรียมไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่ห่างไกลออกไปจาก
ไปถามเจ้าของบ้านดีกว่าไอ้จังหวะพบเจอครั้งแรกมันเป็นยังไง
คุณจรรย์ศรีมุกคนที่เจอเจ้าของบ้านเขาบอกว่าเจอเพราะว่าเขาไปตรวจเช็ค
ตรวจเช็ครถอ้าวเข้าใจไหมคนที่เขารักรถและดูแลรถ

เลย ช็อกเลยอะไม่ช็อกอะ มันไม่พุ่งฉกมาอย่างเงี้ย ใช่

บอกว่าโชคดีมากที่ดิฉันไม่ค่อยเปิดนะ

มดหมูหนูนกไปทำรังเต็มไปหมด

หนู หนูทำรังไม่ได้หรอก แมวอยู่ ทำไมอะ อ๋อ

บอกว่าไม่เคยเปิดดูไม่ใช่อะไรหรอก

หม้อน้ำนี่แห้งหมดแล้ว
และไอ้ที่น้ำยาปัดกระจกรถก็ไม่มี

เปิดอยู่แต่เปิดข้างหลังอย่างเดียว

แต่บ้านนี้เปิดมาเจองูก็เลยตามกู้ภัยมาจัดการ

แต่ถ้าเจองูแล้วตามกู้ภัยดีที่สุด